คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องของการปราบปรามยาเสพติดกันบ้างนะครับ
เจ้าหน้าที่ปราบปรามยาเสพติดก็เข้ายึดกัญชาล็อตใหญ่ ห้าร้อยยี่สิบ แท่ง
มูลค่า แปด ล้านบาทนะครับซึ่งถูกซุกซ่อนอยู่ภายในรถบรรทุก
ส่งต่อให้เครือข่ายในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้และก็ประเทศเพื่อนบ้านครับ
เมื่อช่วงดึกที่ผ่านมานะครับเจ้าหน้าที่ปราบปรามยาเสพติดร่วมกับกองกำกับการหกกองกับกองปราบปราม
เข้าตรวจค้นรถพ่วงซึ่งจอดอยู่ภายในซอย สิบแปด ถนนราชอุทิศ เขตเทศบาลนครหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
แล้วก็คลุมผ้าใบมิดชิดเลยครับ
จากการตรวจสอบพบกัญชาอัดแท่งจำนวนถึง ห้าร้อยยี่สิบ แท่ง
มูลค่าประมาณ แปด ล้านบาท ซุกซ่อนอยู่ท้ายรถบรรทุกส่วนหน้า แต่ส่วนหลังนั้นว่างเปล่านะครับ
โดยสามารถจับนายสุชาติแสงตะวันอายุ สี่สิบห้า ปีชาวจังหวัดเพชรบูรณ์เจ้าของรถ
นายสถาพรกิ่งแก้ว และก็นายสมคิดเสนพิแสง ชาวจังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งเป็นลูกน้องได้
เจ้าหน้าที่เปิดเผยนะครับว่าได้ติดตามรถคันนี้มาจากจังหวัดอุดรธานี
จนรถขับเข้าไปสุดปลายทางที่อำเภอหาดใหญ่
และเข้าไปจอดในซอย สิบแปด ซึ่งน่าจะรอส่งต่อให้กับเครือข่ายค้ากัญชาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้
ทันใดนั้นแหละครับเจ้าหน้าที่ก็จึงแสดงตัวเข้าตรวจค้น
จับกลุ่มแล้วก็ยึดยาเสพติดได้ทั้งหมดครับ
หลังจากนี้จะสอบสวนผู้ต้องหาทั้งสามคน

ทั้งต้นทางและก็ปลายทางว่ารับมาจากใครและจะส่งไปให้ใคร
แต่เชื่อว่าน่าจะเป็นเครือข่ายค้ากัญชาข้ามชาติ
กัญชาล็อตนี้ส่งต่อไปถึงประเทศเพื่อนบ้าน
ก็จะมีราคาเพิ่มขึ้นถึงสิบเท่าตัวนะครับ
คราวนี้ตำรวจทำงานอย่างเต็มที่แล้วก็ตรวจยึดได้ไว้ก่อนนะครับ